ไปทางกระบี่นะครับทางเข้าสวนป่าพื้นที่หมู่หก
ตะบนวังมะปรางเหนือหลังรับแจ้งตำรวจสภวังวิเศษ
จังหวัดตรังเข้าตรวจสอบครับนี่ดูรูกระสุนฮะ ที่เกิดเหตุพบรถเก๋ง
ติดเครื่องยนต์อยู่เลยนะครับข้างในเจออุปกรณ์เสพยาตกอยู่
ส่วนสภาพรถในกระจกด้านหน้ามีรอยกระสุนสี่รู
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปกระจกขวาหลังคนขับหกรู
แล้วก็ขอบกระโปรงรถด้านหน้าเหนือหม้อน้ำมีรอยกระสุนอีกหนึ่งรูครับ
หนึ่งนัดฮะไปเจอปลอกกระสุนนะครับ
เป็นกระสุนปืนขนาด ห้าจุดห้าหก นะฮะจำนวนสามปลอก
ยังพบกระสุนพลาดไปโดนฝาผนังบ้านของชาวบ้านด้วยนะ
แล้วก็รถยนต์ที่จอดอยู่ข้างถนนด้วย
ส่วนคนเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลวังวิเศษไปก่อนหน้านี้แล้ว
ผู้ได้รับบาดเจ็บคือนายทันพิสิทธิ์คงสุวรรณครับ
อายุสามสิบแปดปีเขาเป็นชาวสิเกาจังหวัดตรังนะ
เป็นคนขับรถนั่นแหละเจอบาดแผลถูกยิงเข้าที่เหนือหูด้านขวา
โอ้โหเกือบเข้าหูนะฮะแล้วแผลด้านหลังเป็นรอยถลอก
อาการสาหัสคนนี้ อีกรายคือนายทวนทองสุทธิธรรมนนท์อายุห้าสิบเอ็ดปี
คนนี้นั่งเบาะข้างคนขับได้รับบาดเจ็บถูกยิงเข้าที่แขนขวา
แล้วก็เหนือศอกด้านขวาข้างขวานะแล้วก็หลังเท้าขวาเป็นรอยถลอก
อาการปลอดภัยแล้วคนนี้สอบส่วนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองคนเนี่ยขับรถเก๋งคันดังกล่าวมาตามถนนเนี่ยฮะ
สายเพชรเกษมมุ่งหน้าไปกระบี่อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมดูกล้องวงจรปิด
ผู้ก่อเหตุถอยปื๊ดมาถอยปื๊ดมานะครับ
ตรงนี้ปากทางเข้าสวนป่าหมู่หกตะบนวังมะปรางเหนือ
คนร้ายไม่ทราบชื่อแล้วก็จำนวน ขับรถกระบะนะครับ
ไม่ทราบสีและยี่ห้อเพราะดูไม่ชัดมันเป็นขาวดำ
จนทั้งคู่ได้รับบาดเจ็บ จุดนี้มีกล้องวงจรปิดของชาวบ้านบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้ครับ
เป็นจุดที่คนร้ายถอยกระบะเมื่อกี้เห็นไหมถอยกระบะมาแล้วมาก่อเหตุ ค่ะ
ส่วนอีกจุดเป็นกล้องวงจรปิดน่าจะเป็นของชาวบ้านครับ ได้ยินเสียงปืน
ขณะคนร้ายก่อเหตุนะครับเอาลองลองดูลองฟังสิ
นับไม่ถ้วนอะโอ้โหนับไม่ถ้วนคุณผู้ชม
พันตรวจเอกศักดาเจริญกุลท่านรองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคเก้า
ท่านลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับซึ่งเป็นเขตรอยต่อสภ.ห้วยยอดต่อเนื่องสภ.วังวิเศษ

ไปโดนรถลูกชายอดีตผู้ใหญ่บ้านแล้วมันฉลับไปโดนฝาบ้านของผู้ใหญ่บ้านเสียหายซะด้วย
นอกจากนี้พันธบรวจเอกศักดายังเค้นสอบคนเจ็บที่เป็นคนขับรถคือนายทันพิสิทธิ์นะ
ยอมรับว่ามีการค้างค่ายาครับไม่ใช่ยารักษาโรคทั่วไป
ค้างยาเสพติดกว่าแสนกว่าบาท มาเป็นปีแล้วน่าจะเป็นปมขัดแย้งแหละนะครับ
น่าจะเป็นชนวนเหตุครั้งนี้แหละจากการตรวจสอบนะครับ
ประวัติคนเจ็บเคยเป็นนักค้ายาเสพติดเคยต้องโทษจำคุกสี่ปีเจ็ดเดือน
ข้อหาจำหน่ายยาเสพติดเดี๋ยวตำรวจจะขยายผลหาผู้ก่อเหตุ